สามีคนไหนคะคุณแม่เล่าอย่างนี้
ป้อง เอาคุณป้อง อะ กับแก้ว
ถอนหายใจนี่คือไม่โอเคหรือยังไงคะคุณแม่ โกรธ
ทำเอาแฟนคลับเราตื่นเต้นไปหมด หน้าอกสวยไหมหน้าอกสวยไหม
มา โอ้โห
โกรธโกรธนี่คือโกรธ

สกุลก่อนก็ได้สิริมงคลสกุล
อย่างที่เราเคยเห็นในภาพ
ที่เป็นภาพปรากฏออกมาว่าเขาถ่ายรูปด้วยกัน

เพราะว่าเขาไปงานแต่งงานเพื่อนไง

คุณแม่ไม่น่าจะตรวจเขาแค่ถ่ายรูป

เสียกับเขาตอนไหนเหรอคะ

คือไปเสียพรหมจรรย์ให้เขาตอนไหนล่ะ อ๋อในฝัน ในฝัน

เอาจริงเนี่ยน้องพูดแบบนี้

พูดยังไงวะ เออน้องตอบไว้ว่าอะไรอะ ฟังไปก่อนแล้วกัน จีบเดี๋ยวก่อนสิฟังก่อนสิ คงไม่ใช่ น้องบอกว่าจีบจีบจีบได้นะคะ

ไม่ถูกก็เลยตอบไปว่า ให้ผมจีบใหม่อีกรอบ ไปอย่างนั้นเลยเอาไหม อ่าเราก็คบ กัน อ๋ อ
เป็นพี่น้องอะดีแล้วล่ะสบายใจกว่าดีมาก ไม่มีอะไรให้ต้องทะเลาะกันใช่อันนี้ส
สนุนถ้าคบกันแบบเป็นแฟนเนี่ยมันจะทำให้ยุ่งยากวุ่นวาย
อันนี้จริงจริงจริงเลยจริง ไม่ไม่ ผมก็ตอบไม่ถูกเหมือนกันนะนะ อันนี้ความเห็นส่วนตัวคุณแม่นะคะ

ตอนนี้ทุกคนก็โตขึ้น

นั่งคุยกันมองย้อนกลับไป
สมัยก่อนก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้
ว่าเราไม่น่าโกรธกันเลย

แต่ว่าตอนนี้ต่างคนต่างโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาแล้ว

หลานเลยล่ะอายุสิบเก้า

ผมว่าก็ดูกันไปก่อน
เพราะว่าถ้าเกิดจะคบกันอีกหนนึง

ถูกไหมครับ ถูก เลยอยากให้ใจเย็นๆ ช่วงนี้เนี่ยคุยกัน อืมโอ้โฮ เออเออเออเออเออถูก
บ่อยมากกว่าแต่ก่อนนิดนึงผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายก็ไม่ได้ว่าอะไรกัน

เป็นอะไรคะ อันนั้นแฟนคุณแม่น้องซัน
ส่วนที่น้องเนี่ยเขาไปร่วมงานกับช่องวัน
เพราะตอนนี้เขาหมดสัญญากับทางนู้นแล้วใช่ไหม

เพราะน้องเขาไปเล่นซิตคอมบอกมีสิทธิ์ที่จะไปเจอร่วมงานกันไหม ก็ไม่เป็นไรนะครับ มาร่วม จ้ะ